เหตุของเพื่อนบ้านนะฮะมีปัญหากันถึงขั้นแทงกันเสียชีวิต

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกแทงเสียชีวิต

เป็นบ้านในพื้นที่หมู่เก้าบ้านแม่ตะบนสามพร้าวนะครับ
นายสง่าศรีชัยมูลอายุหกสิบปีถูกแทงด้วยมีดเข้าลำคอนะฮะ

หนึ่งแผลเสียชีวิตอยู่ริมรั้วคอนกรีต

นางสาวการดาบัวโคตรอายุห้าสิบห้าบาดเจ็บสาหัส

ส่วนคนแทงชื่อนายสันติสิมพราช
อายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ

พร้อมกับมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุต
แล้วก็ปืนที่เป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าบ้านของตัวเองเนี่ยคือนายสันติเนี่ย
กับผู้ตายก็คือนายสง่า

แล้วมีอาชีพขายปลาแดดเดียว
ส่วนผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขับสำล้อเครื่อง
นายสันติผู้ต้องหาบอกว่า
มีเรื่องบาดหมางหมางใจกับผู้ตายทะเลาะมีปากเสียงกันมานานแล้ว
เขาอ้างว่าผู้ตายชอบก่อไฟ

เวลาถ้าไม่ดื่มเหล้าเนี่ยไม่มีอะไรกัน

บางครั้งก็ชวนเพื่อนบ้านเนี่ยมาด่าเขาถึงหน้าบ้าน
ค่ะทีนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุนะคะ
คือผู้ตายเนี่ยดื่มเหล้าอยู่บ้านจนเมา
แล้วก็ด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก็เลยท้าไปว่าถ้าเก่งจริงให้มาที่บ้าน
มาจริงมากับภรรยา
มาด่าถึงในบ้านก็เลยมีการต่อยกันนะคะ
ภรรยาของผู้ตายจะเข้ามาช่วยก็เลยถีบออกไป
หลังจากนั้นเนี่ยมีการจับผู้ตายทุ่มลงข้างรั้ว
แล้วก็รีบเข้าไปหยิบมีดปลายแหลมและปืน
ผู้ตายซ้ำเอามีดแทงที่คอไปหนึ่งแผล
ภรรยาผู้ตายจะเข้ามาช่วยแทงสวนไป
นี่ค่ะจนได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็วิ่งหนีออกไปจากบ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยหันมาชักปืนออกมา
จ่อที่ศีรษะของผู้ตายแล้วยิงแต่กระสุนด้าน
ก็เลยวิ่งตามไปไล่แทงอีกนะคะ
ถูกผู้ใหญ่บ้านจับตัวยึดปืนยึดมีดไว้ค่ะนี่ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้นะคะก่อนเกิดเหตุไปซื้อของที่ร้าน

ก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายก็ไปเรียกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาช่วยด้วยนะคะ

เห็นว่าคนก่อเหตุกำลังไล่ยิงอยู่
ไล่ยิงผู้หญิงอยู่ซึ่งผู้หญิงเองก็บาดเจ็บถูกแทงที่ท้อง
ก็เลยเข้าไปพยายามจะรวบตัว

ปรากฏว่าพบศพนายสง่าถูกแทง
จมกองเลือดอยู่หน้าบ้านก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
ลูกสาวของนายสันติมือมีดนะคะนางสาวสุปรานีอายุสามสิบ
บอกว่าพ่อกับผู้ตายทะเลาะกันเป็นประจำ
เห็นว่าทะเลาะกันล่าสุดก็นานแล้วนะสองเดือนได้แล้ว
คือผู้ตายเนี่ยไปก่อไฟควันเข้ามาในบ้าน
ผู้ตายกับพ่อก็เลยทะเลาะกันตะโกนด่าข้ามกันไปข้ามกันมาค่ะ
ผู้ตายถืออาวุธโชว์ขู่พ่อแต่ไม่ถึงกับเข้ามาทำร้ายร่างกายกันนะคะ
แต่วันนี้ด้วยความที่ผู้ตายดื่มเหล้าเมาด้วย
ก็พาภรรยาบุกมาหาเรื่องพ่อถึงบ้านลูกสาวบอกแบบนี้
เลยต่อยกันแล้วก็สุดท้ายมันบานปลายถึงขั้นขนาดนี้ค่ะพี่สาว
ของผู้ตายค่ะนางประนอมอายุหกสิบหกบอกว่าทั้งผู้ตายทั้งคนก่อเหตุเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะเป็นญาติกันนะ ส่วนสาเหตุที่ทะเลาะกันจนฆ่ากันตายเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ
วันก่อนผู้ตายยังไปเล่นอยู่ที่บ้านอยู่เลย
ไม่คิดว่าเนี่ยโอ้โหจริงแล้วเป็นญาติกัน
ถึงขั้นทะเลาะกันแล้วฆ่ากันตายแบบนี้
ตำรวจนำตัวนายสันติไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อค่ะ